รถจักรยานยนต์ปาดหน้ารถกู้ชีพขณะที่กำลังนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
ที่ผมจะชนครับนี่ครับนิดเดียวครับ
แต่มันก็ยัง อ่า ชะลอนะครับ
ชะลอเพื่อกวนนะครับ เดี๋ยวดูช่วงที่ปาดหน้าผมอีกรอบนะครับแบบ
นะครับ ขอโทษไม่มีสักคำนะครับนี่คันนี้ไปเดี๋ยวดูคัน
นี่ครับนี่ครับนี่ครับมันมาชะลอปาดหน้าแล้วมันตะโกนด่านะครับ
หน้าไม่พอตะโกนด่าด้วยเอาคลิปนี้นะคะถูกแชร์ในเพจ
เฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้ by Kim Official ค่ะ โพสต์พร้อมกับข้อความระบุว่า
วัยรุ่นขออภัยนะคะเขาเขียนแบบนี้นะคะวัยรุ่นควรทีนรถกู้ชีพค่ะ
อาสาเอาคนเจ็บเป็นหลักคิดถ้าบนรถเป็นญาติคุณ
คุณจะทำแบบนี้ไหมผมรีบจริงใช้ไฟใช้เสียงดังจริง
เพราะมันจำเป็นแต่คุณปาดออกมาและผมตอบว่าคุณจริง
แต่คุณควรขอโทษก็ยังดีแต่กลับมาด่าท้าทาย
อันนี้คือคำพูดของเขานะเดี๋ยวอ่านให้จบนะคะ
โวยวายตามปาดหน้าและด่าอีกผมก็ด่าคุณจริง
เพราะผมเกือบชนคุณ มีคนเจ็บบนรถยอมรับ
แต่คุณด่ากลับและถ้าจะตามมาที่โรงพยาบาลด้วย
ผมก็ให้ตามมาโรงพยาบาลถ้าแน่จริงทำไมไม่ตามมาล่ะ
รอนานเลยหรือคิดว่าเราวิ่งเปิดเสียงเล่นแบบนี้
หรือบนรถไม่ใช่ญาติคุณเก็บเอาไปคิดอาสาด้วยใจอาสาดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะโทรไปพูดคุยกับคนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ค่ะ
ชื่อว่านายสมพันธ์แสนล่าเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงบางใหญ่
ศูนย์ศูนย์สาม เป็นคนขับรถกู้ชีพคันนี้แหละค่ะ เขาเล่าว่าสามทุ่มสี่สิบห้า
ตัวเองขับรถไปรับคนที่ได้รับบาดเจ็บขาซ้ายหักค่ะจากอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์
หน้าปากซอยเลียบคลองถนนย่านบางใหญ่กาญจนาภิเษก เพื่อที่จะไปส่งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล
นะคะระหว่างทางตามปกติของรถกู้ชีพกู้ภัยแหละค่ะ
เปิดไฟด้วยเปิดเสียงสัญญาณด้วยทำแบบนี้ตลอดทางเพื่ออะไร
เพื่อให้รถหลบนะคะแต่มีวัยรุ่นคนหนึ่งค่ะ
ตามคลิปเลยนะคะไม่สวมหมวกกันน็อกด้วยใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีฟ้านี่แหละค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ปาดไปปาดมารถกู้ชีพค่ะ
เขาก็ไม่อยากชนเขาก็ต้องเบรกกระทันหันสิคะ
รถจักรยานยนต์ก็ยังไม่หลบอยู่ดีนะคะวิ่งอยู่หน้ารถกู้ชีพตลอดเวลา
ตัวเองก็เลยประกาศผ่านไมค์ว่าบนรถมีคนเจ็บบนรถมีคนเจ็บ
ทำแบบนี้ไม่ได้คนขี่รถจักรยานยนต์สวนกลับมาค่ะ
ไม่ยอมลักษณะก็คือไม่ยอมให้เอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลเถอะ
เดี๋ยวจะตามไปที่โรงพยาบาลด้วยว่าแบบนั้นอีกนะคะ
ขณะนั้นญาติของคนเจ็บอยู่ในรถด้วยค่ะก็บอกรีบรีบ
คุณเจ้าหน้าที่รีบกระทั่งเอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลได้
คนขี่รถจักรยานยนต์สรุปแล้วไม่ได้ตามมาที่โรงพยาบาลแต่อย่างใดค่ะ
เอาเหตุการณ์นี้ทำให้ญาติผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่บนรถกู้ชีพไม่พอใจนะคะ
เนื่องจากคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้าไม่พอด่าด้วยท้าทายด้วย
ก็เลยมาขอดูคลิปค่ะจากรถกู้ชีพตอนนี้พยายามตามหาตัวคนขี่รถจักรยานยนต์
ปาดหน้ารถกู้ชีพอยู่นะคะส่วนตัวเองซึ่งเป็นคนขับรถกู้ชีพ
อยากให้ผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันหลีกทางให้หน่อย
เนื่องจากเป็นรถฉุกเฉินฉุกเฉินจริง
ก็ต้องรีบเอาผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลถ้าขับขี่รถกันแบบนี้
ทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้นะคะและอยากให้คนที่ขี่รถจักรยานยนต์
คนนี้ แสดงความรับผิดชอบอย่างน้อยก็ขอโทษก็ได้
เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่รู้จะต้องให้รับผิดชอบยังไงนะคะ
ออกมาขอโทษก็ยังดีนะคะแล้วก็สำนึกผิดว่าสิ่งแบบนี้ไม่ควรทำ
ถ้าดีขึ้นกว่านั้นอีกเตือนคนอื่นด้วยอย่าทำแบบนี้ค่ะ